ท่านผู้ชมครับวันนี้มีคลิปเหตุการณ์ที่เขาแชร์กันนะครับ
ซึ่งผมว่านี่คือสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่ง

เดี๋ยวท่านดูคลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน
โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
โรงพยาบาล
คือความ

ค่ะเขาตั้งแต่ขี่มาตั้งแต่มันจะเห็นภาพกว้างเลย

เป็นภาพของถนนที่มันจะเต็มไปด้วยรถรา
แล้วเป็นช่วงรถติดทางกั้นรถไฟนะครับ

ก็หลายคันก็ไม่รอ ก่อนจะมาถึงคันนี้ความจริงเขามารออยู่นะ คันนี้คือเขาขี่มาข้ามมาแล้วทางไม้กั้นเนี่ยลงพอดี ค่ะ
ผู้หญิงเสื้อชมพูกับผู้ชายเมื่อสักครู่เนี่ย แล้วปรากฏว่าก็เอ๊ะจะเอายังไงดีจะลอดผ่านก็ไม่ได้อะไรยังไงเลยให้คนนั่งซ้อนท้ายลงมาแล้วก็ยกขึ้น ค่ะ
ขวามือเนี่ยจะคือแอร์พอร์ตลิงค์ใช่ไหมแล้วถ้าข้ามทางรถไฟตรงนี้แล้วตรงไปเนี่ยจะเป็นสี่แยกอโศกเพชร

ซึ่งแถวนี้รถติดมากอยู่แล้ว ใช่รถติดมากแล้วก็ตรงนี้เป็นแยกใหญ่

บางครั้งเนี่ย รถติดติดกันแล้วก็ จะจะเร่งต่อโดยที่ไม่เว้นวักตรงทางรถไฟก็มี
รถไฟมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปห้ามรถไฟให้หยุด
คือมันกลายเป็นแบบนั้นไปทั้งที่จริงแล้วเขาก็มาถูกต้องตามเวลาตามที่เขาต้องไป
ค่ะ อันนี้ครับก็ให้ดูอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ฝากไว้ ครับ คือจริงต้องฝากคนซ้อนด้วยนะเพราะว่าคือมอเตอร์ไซค์จะไปไม่ได้หรอกถ้าเราแบบ
ถ้าเราบอกเขาว่าจริงบางทีเราบอกเขาได้ว่าหนูไม่รีบขนาดนั้น

อันนี้หมายถึงวินรับจ้างใช่ไหม
ใช่หมายถึงว่าคนที่ใช้บริการรถจักรยานยนต์
แต่เป็นคนทั่วไปก็เยอะแยะใช่ไหมที่ขี่เองอะไรเอง
ไม่ใช่วินรับจ้างแถวนั้นเขาไม่รอสัญญาณไฟอยู่แล้ววินแถวนั้น